เหตุการณ์นี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านกลางปฐุมธานี

เขาโดนรถคันหลังตามถ่ายคลิป
ตอนที่นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เนี่ย
แล้วอย่างหนึ่งในคลิปมันมีเสียง

เอาฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเรื่อยๆพี่ไปเรื่อยๆไม่ต้องปกติไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อยู่อยู่ท้ายรถใช่ไหม ใช่แจ้งว่าท้ายรถอยู่อยู่ท้ายรถสองคนไม่ไม่เป็นไรผมก็กบไว้นะไม่ไม่ไม่ต้องกลัว เออผมผมผมมีอาวุธมาพี่ มีอะไรเดี๋ยวผมชนเลย
นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวจะค่อยเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ
มันเป็นยังไงฮะ คลิปนี้เนี่ยมีคนเอามาโพสต์ไว้ใน Facebook คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยคือคนที่อยู่ในรถที่ขับตามหลังมาเนี่ยน่าจะ
เป็นทีมงานเดียวกับรถเครื่องเสียงประชาสัมพันธ์งานพระราชทานเพลิงศพคันข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมคะ ใช่ค่ะก็ในป้ายติดเอาไว้ว่า รถบรรทุกคันหน้านู้น
งานพระราชทานเพลิงศพนายดำรงยิ้มแย้ม
อดีตผู้สมัครสอบจปฐุมธานี

ส่วนมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ซ้อนกันมา
สองคนเขาขี่มาแทรกกลาง

แล้วก็เปิดไฟกระพริบจริงนึกว่าเป็น

ทีนี้คนในรถเขาคุยกันแล้วก็ถ่ายคลิป

คนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มา
เขาจะมาก่อเหตุอะไรหรือเปล่า

ใช้แล้วก็มีการใช้วิทยุสื่อสารเนี่ย

เขาก็ประกบเอาไว้แล้วถ้าเกิดมีเหตุอะไร
จะขับชนรถมอเตอร์ไซค์ทีนี้
คนขับรถเครื่องเสียงก็ตอบว่าเขาก็มีปืนขึ้นลำเอาไว้พร้อมยิงเหมือนกัน คือเอางี้แปลว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยถูกไหมแล้วไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่มาตามแบบนี้ โอ้อะไร ครับใช่ฮะ

แต่ว่ารถเครื่องเสียงคันข้างหน้ากับ

ทีนี้ก็เลยเห็นที่เขาโพสต์เนี่ยมันลักษณะเกี่ยว

ก็นั่นน่ะสิคะทีนี้อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นายสุเทพนกขำเป็นเจ้าหน้าที่ป้องกัน

เขาเป็นคนที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์

ก็เลยไปแจ้งความที่สพสวนพริกไทย
เพราะว่าตัวเขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ปลอดภัย

ฉันนี่แหละคือคนที่ถูกข่มขู่
จากทีมเดียวกันก็คือรถเครื่องเสียงคันข้างหน้า
กับคนที่ขับตามหลังแล้วเหมือนกับขู่ว่าแบบ
มีปืนนะพร้อมจะชนนะอย่างนี้

เขาบอกว่าวันนั้นผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ออกไปตรวจงานพวกควันไฟ
แต่ออกไปแล้วไปเจอรถเครื่องเสียง
ตรงโค้งวัดโบดตามที่เห็นในคลิปแหละ

แล้วทำไมคุณต้องขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังรถเครื่องเสียงแบบนี้ล่ะ
คุณมีอะไรหรือเปล่าในเมื่อขบวนนี้เข้ามาด้วยกัน

บอกแบบนี้เขาบอกว่าเอ้าก็ที่ผมต้องขี่ตามเนี่ย

ถนนมันแคบคุณเห็นไหมมันเป็นเลนสวนกัน

เหมือนแซงไม่ได้เพราะรถบรรทุกมันเต็มเลนแล้วนะฮะ

การเข้าไปในขบวนเขาแล้วไปเปิดไฟกระพริบแบบนี้
มันแสดงให้เห็นเหมือนการเข้ามาร่วมขบวนนะ

ถ้านี่เป็นลักษณะของสัญญาณไฟของการร่วมขบวน

แต่ว่าขบวนเขาเองทีมงานเขาเองเขาไม่เข้าใจไง

เขาเลยรู้สึกว่ามอเตอร์ไซคันนี้มันแปลกหรือเปล่า

ผมไม่ได้มีเจตนาไม่ได้มีวัตถุประสงค์อะไรเลย

ท้ายที่สุดผมมาแซงได้ตรงใต้สะพานใหญ่
ตอนนั้นผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคันข้างหลังเนี่ย

แล้วมีการขู่ว่าจะยิงขู่ว่าจะชน
พอผมมาฟังคลิปแล้วผมก็โอ้กลัวสิโอ้โหเขาคุยกันขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่
กลายเป็นว่าตอนที่ผมขี่ตามผมไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
ดังนั้นผมก็เลยอยากให้ตำรวจช่วยตรวจสอบหน่อย
ว่าถ้าเกิดสมมุตินะคนขับรถเครื่องเสียง

ถ้าเกิดขับเครื่องเสียงจริงทำไมต้องพกปืนไว้ด้วย
แล้วทำไมต้องข่มขู่รถที่มันขี่ตามหลังแบบนี้ด้วย

อีกเรื่องหนึ่งที่อย่างที่บอกว่าเขาโพสต์ไว้ในคลิป
เรื่องของมีบ่อนมียาเสพติดมีผู้มีอิทธิพลอะไร

ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบกันด้วยนะฮะ